ว่ากันต่อติดตามต่อเนื่องเหมือนกัน

รัฐมนตรีช่วยนะครับปรากฏว่าค่ะ

นอนไม่หลับกระสับกระส่ายไม่สบายอก

ปน้องถึงทำกับคนของปพี่แบบ
ถ้าแบบนี้นี่จะกระทบกับความสัมพันธ์ของสามปอด้วยไหม
และรวมถึงเรื่องของตำแหน่งแห่งหนในพักของปพี่ด้วยนะฮะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหัวหน้าพักแล้วก็สะเทือนในพักพลังประชารัฐหรือเปล่า
เรื่องนี้ต้องให้อาจารย์สุภาพคลิกขจายมาวิเคราะห์ครับ

ดังนั้นติดตามจากอาจารย์สุภาพสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ
เริ่มต้นสัปดาห์ใหม่วันนี้วันจันทร์
เราควรจะก่อก่อเรื่องการเมืองเอาไว้หน่อย
เพราะว่าการเมืองช่วงนี้มันมาถึงจุดที่ต้องน่าจับตาเยอะเลยครับ
เช่นเรื่องการปรับหรือไม่ปรับคอรมอ
แล้วถ้าปรับใครจะมาเป็นแทน แล้วจะปรับแบบไหน
ปรับแบบทิ้งทวนเพื่อเอาผลงานเอาการแก้ปัญหาเป็นหลัก
หรือปรับเป็นไปตามโคต้า
อันนี้มันกระทบต่อการบริหารประเทศ
มันจะเป็นผลต่อการบริหารประเทศ
เรื่องการปรับคอรมอแทนรัฐมนตรีช่วยสองคนคุณธรรมนัสกับคุณนฤมล
เมื่อวานนี้นายกบอกว่ายังไม่ปรับ
ตู่ยืนการไม่ปรับคอรมอ เก้าอี้ว่างให้รัฐมนตรีว่าการทำงานแทนไป
ไม่ปรับแปลว่ายังไม่ปรับตอนนี้
ไม่ได้แปลว่าไม่ปรับแล้วให้รัฐมนตรีว่าการทำงานแทนไปตลอด

ไม่ปรับแปลว่ายังไม่ปรับตอนนี้หรือเร็วนี้

ให้บรรยากาศมันนิ่งกว่านี้
แต่สิ่งที่เราจะตั้งข้อสังเกตก็คือว่า
คราวนี้พอพลเอกประยุทธ์โชว์พาว
ปลดร้อยเอกธรรมนัฐกับคุณนรมน
เรียกว่าปลดสายฟ้าแลบ

มันไม่มีความเคลื่อนไหวเรื่องการต่อรอง
มาจากภักดิ์พลังประชารัฐของกลุ่มนั้นกลุ่มนี้
เหมือนทุกครั้งที่ผ่านมา
ทุกครั้งที่ผ่านมาถ้าจะมีการปรับคอรมอ
ก็จะมีกลุ่มนั้นกลุ่มนี้แสดงท่าที
เพื่อจะทวงเก้าอี้รัฐมนตรี

ทุกกลุ่มกบดานนิ่งสงบคุมเชิงอยู่กับที่
แปลว่า ยำเกรงเกรงขาม
ต่อตัวนายกรัฐมนตรีอยู่มากพอสมควร
หลังจากโชว์ภาพให้เห็นว่า
ปลดรัฐมนตรีไปได้สองคน
ตัวนายกรัฐมนตรีจากอาการป้อแป้ป้อแป้
ในช่วงอภิปรายไม่ไว้วางใจ
เออถ้าเป็นมวยกลับมาชนะน็อกได้ครับ

ที่คนตามมองกันว่าเรื่องนี้
จะกระทบต่อความสัมพันธ์ระหว่าง

เรื่องนี้เรื่องใหญ่ เพราะว่า คนเขาสนใจว่าถ้าสามปอแตกกันจริง
รัฐบาลนี้จะอยู่ยังไง แล้วมันจะส่งผลไปถึงโครงสร้างของรัฐบาลในอนาคตในวันหน้าด้วย
แต่ถ้าสามปอ ยังไม่แตกกัน ก็พอจะพยากรณ์ได้ว่า
ความเป็นไปของรัฐบาลนี้และโครงสร้างทางอำนาจของรัฐบาลหน้า จะเป็นยังไง
จะครองอำนาจต่อ คำตอบมีสองส่วนครับ
ส่วนที่หนึ่งคือคำตอบหน้าฉาก กับคำตอบหลังฉาก
เอาหน้าฉากก่อน คำตอบหน้าฉากเนี่ยยังชื่นมื้นอยู่ครับ
เช้าวันนี้มีหัวข่าวเทไปที่ประเด็นเหล่านี้
ป้อมเคลียร์ชัด ยันเคียงข้างตู่ไม่ลาออกไม่น้อยใจ
ป้อมบอกผมคุยกับนายก คุยกับป๊อกแล้ว
ไม่มีความขัดแย้ง ไม่แตกแยกเข้าใจกันดี
ไม่มีน้อยใจไม่ลาออกทำงานต่อ
นี่บิ๊กป้อมพูดเมื่อวาน

เมื่อวานนี้ก็ไปตอบคำถามนักข่าวตอนลงพื้นที่ที่สมุทรปราการ
นักข่าวถามพลเอกประยุทธ์บอกคงไม่มีใครน้อยใจขนาดนั้นหรอกมั้ง

นี่นี่คือหน้าฉาก
แต่ว่าหลังฉากนี่สิครับ
ผมว่าคนคิดกันเยอะ ว่าการที่หักหาน กันคราวนี้ มันจะนำไปสู่อะไร
ผมมีบทวิเคราะห์ที่มองต่างมุมสองมุม
มุมที่หนึ่งมาจากบทวิเคราะห์ของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
เขาโปรยหัวพาดหัวบทวิเคราะห์ว่าสามปอยังเหนียวแน่น
แล้วหยิบเอาคำพูดของพลเอกประวิทย์นี่แหละ
ตอกย้ำอีกทีหนึ่งว่า
นายกไม่มีอะไรกับผม

กลุ่มสามปสัมพันธ์แนบแน่น
เป็นเสาหลักของพักและรัฐบาล

เขาพาดหัวว่ารอยร้าวสามปอ
ซึนามิถล่มเรือเหล็ก

ปรากฏการณ์การปลดธรรมนัฐ
โดยบิ๊กป้อมไม่รู้มาก่อน
โดยที่พี่ใหญ่บูรพาพยักษ์
ไม่รู้เนื้อรู้ตัวมาก่อน
มารู้ข่าวก็เมื่อตอนเตรียมลงประกาศ

จนคนใกล้ชิดออกมาเปลยว่า
ป้อมเคร่งเครียดจนนอนไม่หลับ เหตุน้อยใจการตัดสินใจของน้องตู่
เพราะเรื่องนี้เหมือนถูกลูกคมจากน้องเลิฟ ที่ปลดรัฐมนตรีใกล้ชิด
ที่เรียกกันว่าแทบจะเป็นเงาตามตัวทั้งสองคน ทำให้งานนี้ใครใครก็จับตาสายสัมพันธ์ระหว่างสามปอ
ระหว่างฝากบิ๊กตู่บิ๊กป๊อกและพี่ใหญ่บิ๊กป้อม ว่าจะเคลียร์ใจกันหมดเปลือกได้ตามภาพที่ทั้งเจ้าตัว
และคนใกล้ชิดยืนยันว่าเหนียวแน่นไม่มีอะไรมากระทบได้หรือไม่
นี่คือย้ำว่าเป็นบทวิเคราะห์ มันจะผิดจะถูกยังไง
ก็อยู่ในดุลยพินิษฐ์ของแต่ละคน แต่ว่าเรื่องการเมืองท่านต้องไม่ลืม
ประโยคนี้คำพูดที่ว่าการเมืองนั้นคือการประสานผลประโยชน์
การบริหารการเมืองคือการบริหารผลประโยชน์ ถ้ายังประสานผลประโยชน์ร่วมกันได้
ให้ลงตัวได้ความขัดแย้ง ความในใจจะเป็นยังไงก็กลืนเลือดกันต่อไปได้
แต่ถ้าตราบใดผลประโยชน์ไม่ลงตัว
รักกันแค่ไหน จะโอบอุ้ม กันมาแค่ไหนก็ต้องถึงจุดอวสาน
ผมอยู่กับข่าวการเมืองมายาวนาน ได้เห็นสัจธรรมข้อนี้มาแล้วหลายครั้ง
มันถึงมีวลีทางการเมืองว่า ในวงการเมืองไม่มีมิตรแท้
ไม่มีศัตรูถาวร ถึงมีวลีว่าศัตรูของศัตรูคือมิตรของเรา
ถึงมีวลีว่าบางสิ่งที่เราเห็น ไม่ใช่ความจริงที่เกิดขึ้น
คนรุ่นเก่าเขาจึงใช้คำว่าเล่นการเมืองไงครับ
ทำไมเขาไม่ใช้คำว่าทำงานการเมืองล่ะ เขาใช้ว่าเล่นการเมือง
คือต้องเล่นไปตามบทที่เขาให้เล่น เล่นไปตามบทที่ควรจะเล่น
ใครตีบทแตกมากกว่า คนนั้นได้เปรียบกว่า
ประชาชนอย่างเราเป็นคนดู ก็ดูเขาเล่นกันไป
ดูเขาเล่นกันไป เอาไว้ถึงคราวเลือกตั้ง
เราค่อยมีสิทธิ์ที่จะให้คะแนนว่าใครเล่นเก่งกว่าใคร
และใครควรจะเป็นยังไง ฉะนั้นเริ่มต้น
สัปดาห์นี้ให้จับตามองเรื่องการเมืองในการในการปรับคอรมอ
ในเรื่องของภักดิ์พลังประชารัฐ โดยเฉพาะ
ความเป็นไปของพี่น้องสามปอซึ่งจะเป็นปัจจัยสำคัญ
ว่ารัฐบาลจะอยู่ได้ยาว
มากน้อยแค่ไหน รัฐบาลจะกลับมาเป็นรัฐบาลอีกครั้งหนึ่ง
ในสมัยหน้าได้หรือไม่ อยู่ตรงสามปอนี่จริงครับ
คุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ นะครับก็สะเทือนจริงนะฮะ
ขอบคุณอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทยด้วยนะครับ